กลับมาในช่วงนี้ว่ากันต่อเรื่องของของกินนะครับ
ขนาดที่ท้องกระพือ

แนะนำสถานที่ต่างที่อยากจะให้เราไปเที่ยวไปกินกัน

นี่หนาวอย่างนี้ไปบางปูเลยโอ้โหไปทานอาหารทะเล ลมโกรก
ให้ไปเที่ยวด้วยไปกินด้วยนะคะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งส่งมาว่า
รวมไปถึงหลายท่านก็ส่งมาว่าไปวัดใกล้
ไปทำบุญก็ได้ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ เอาล่ะก็ไลน์มาพูดคุยกับเรากันได้นะครับ
ร่วมจัดรายการกับเราสดตรงนี้และที่สำคัญช่วงนี้เป็นช่วงของการตลอดกินกัน
ของกินมีอยู่เพียบเลย เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปกินอย่างแรก ท้องกระพือเลยทีเดียว
ไปกินขนมหวานโบราณ อยู่ที่จังหวัดสตูลครับ หาทานยากอยู่เหมือนกันสำหรับขนมชนิดนี้ก็คือ อืมค่ะ
ขนมรางรถไฟสูตรโบราณเลยนะบางคนรู้จักในนามของขนมห้องครับ ค่ะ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
ขนมรางรถไฟ นะครับมีสีเหลืองออกส้มแบบนี้นี่แหละครับ อ๋อเหรอ ค่ะ
ขนาดของมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมก้อนเท่าดินน้ำมันสอดไส้สังขยาขายเป็นคู่นะน้องใบตองนะ
ข้างในมันจะสอดไส้ด้วยไปถามคนนี้ครับนางยี่ระหลงมาศแม่ค้าขายขนมในตลาดสด
อำเภอควนโดนก็บอกว่าขนมห้องหรือว่าขนมรางรถไฟเนี่ยนะครับสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
มาจากรุ่นแม่แล้วก็สืบทอดมาจากคุณยายอีกทีนึง วิธีการทำส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลีผสมกับไข่ อืม
จากนั้นก็ใช้เนยทาแป้นพิมพ์แทนน้ำมันแล้วก็หยอดแป้งใส่พิมพ์รูปสี่เหลี่ยมลงไป
ตามด้วยไส้ของมันก็จะมีไส้สังขยานี่แหละครับที่เป็นอะไรที่ยอดฮิตหยอดลงไป
แล้วก็เอาแป้งทับอีกทีก่อนที่จะปิดพิมพ์แล้วก็ใช้ไฟปันกลางอย่าแรงเกินไป
งั้นมันจะไหม้นะครับเมื่อขนมสุกก็จับประกบคู่ขายชิ้นละห้าบาท
หากขายเป็นชุดเนี่ยห้าชิ้นยี่สิบบาทเท่านั้นเอง นี่แบบนี้ที่เป็นชุดเขาจัดเซตเอาไว้ให้เลยนะครับ
นางยี่ระยังบอกอีกว่าเขาเรียกว่าขนมห้องหรือว่าขนมรางรถไฟ
เพราะว่ารักษณะพิมพ์ขนมเนี่ยถูกกั้นเป็นห้อง
หรือว่ามันลักษณะมันก็เหมือนกับรางรถไฟอยู่เหมือนกัน
เขาก็เลยเรียกกันแบบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
แล้วก็แม่พิมพ์ที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้มีขายทั่วไป
เขาทำแบบเฉพาะเลยนะครับเพื่อมาทำขนมชนิดนี้โดยเฉพาะเลย
แล้วนอกจากนี้นะครับนางยี่ระเนี่ยก็ยังทำขนมจีบ
หรือว่าโตเกียวแป้งสาลีขายอีกด้วยยังมีอย่างอื่นให้ได้เลือกสรรนะครับ

ไส้มีอะไรบ้างล่ะไส้สังขยาอย่างที่บอกยอดฮิต
เผือกก็มีแล้วก็ไส้มะพร้าวอ่อนอันนี้ก็ฮิตเหมือนกัน
แต่ละอย่างโอ้โหน้องใบตองน้ำลายไหลแล้ว
ขนมห้องนะครับเขาบอกว่าจะขายตามตลาดนัดสัปดาห์ละสามแห่ง
บอกกันไปคุณผู้ชมก็จดไปด้วยนะถ้าอยากจะไปนะครับ

ใช่แล้วก็คือตลาดนัดอำเภอควรโดนในวันพุธนะจะขายที่นั่น
ส่วนตลาดนัดควนกาหลงจะไปขายในวันจันทร์
และอีกหนึ่งตลาดก็คือตลาดนัดฉลุงในวันอาทิตย์ก็จะไปขาย
ก็คือวันนี้นี่แหละไปกันที่ตลาดนัดฉลุงก็จะได้ทานกันนะครับ
ก็ไปทานกันได้โอ้เขาบอกว่าตะเวนขายแบบนี้มาสองปีแล้ว
แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับกับการขายขนมแบบนี้
เป็นการอนุรักษ์ขนมโบราณให้อยู่คู่กับประเทศไทยแบบนี้ต่อไปนั่นเองนะครับ
โอ้โหขนมรางรถไฟไม่เคยเห็นจริงนะ
ต้องบอกว่าเด็กยุคใหม่ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วสำหรับขนมโบราณโบราณยิ่งเป็นขนมโบราณทางภาคใต้อย่างนี้ค่ะ
มันมีหลากหลายมากเลยนะที่เราเคยนำ
มันเหมาะมากเลยนะที่ทานคู่กับชากาแฟร้อนเนี่ย
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็เหมาะมากเลยนะคะก็ลองไปทานกันดูได้นะครับ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำว่าต้องไปลองกันดูนะ
เมื่อสักครู่นี้อย่างที่ที่ฉันบอกไปคุณผู้ชมถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะไปเที่ยวแม่กำปองอย่างที่แนะนำ
ก็จะต้องขึ้นเหนือไปใช่ไหมคะแต่ว่าเรามีร้านอาหารเด็ดที่จังหวัดเชียงใหม่
ร้านนี้มานำเสนอบอกเลยคุณผู้ชมค่ะลูกค้าไปอุดหนุนกันเพียบเลย
เพราะว่าร้านนี้เขาขายลาบปลาเพี้ยแห่งลุ่มแม่น้ำปิงค่ะ
ลาบปลาเพี้ย เอาล่ะ ลาบปากเราเลยล่ะคุณค่ะ
เอาล่ะว่ายังไงน้องใบตองเป็นแบบไหน ร้านแบบนี้บอกเลยว่ารสชาตินี่ลำแต๊เลยเจ้า
ร้านนี้ชื่อว่าร้านเคลือวันลาบปลานะคะอยู่ติดกับริมแม่น้ำปิงในพื้นที่บ้านท่าหลุก
ตำบลศพเตี้ยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ถ้าหากคุณผู้ชมมีโอกาสนะไปเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะ
แนะนำเลยลองไปทานกันดูนะคะคุณค่ะ
เมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือลาบปลาเพี้ยนี่แหละค่ะ

เขาบอกว่าอร่อยนะแปลกลิ้นขายในราคาเมนูละห้าสิบบาทไม่แพงด้วย
แถมผักสดด้วยหรือถ้าเกิดจะซื้อไปทำกินเองที่บ้านก็ได้เหมือนกัน
ทางร้านก็มีบริการขายปลาตากแห้งด้วยค่ะ ครับ
โดยปลาเพี้ยที่เขานำมาปรุงเป็นเมนูต่าง
ทางร้านเขาบอกว่าหาได้แบบสดตัวเป็นจากแม่น้ำปิงเลยทีเดียว
พอได้มาสดปุ๊บก็นำมาปรุงอาหารทันที
ก็คือจะไม่ได้เป็นปลาเก่าค้างหลายวันเป็นปลาที่ค่อนข้างสดเนื้อก็จะหวานด้วยนะคะ
ซึ่งเมนูลาบปลาเพี้ยเนี่ยนะคะก็ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งเลย
ตามมาด้วยต้มส้มไข่ปลาเพี้ยที่บอกไปนะฮะ
ใครมาร้านนี้แล้วต้องชิมชิมแล้วก็จะต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอีกด้วย

ใช่นอกจากนี้ยังมีเมนูหมูทอดแบบร้อนทานกับข้าวสวยก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็ยำปลากรอบปลาแห้งที่รสชาติเนี่ยก็ลำแต้ไม่แพ้กันนะเจ้า
ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมนั่งรับประทานอาหารภายในร้านก็จะได้ชมวิวแม่น้ำปิงไปด้วย
บรรยากาศดีชิวแบบนี้สูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่นไปด้วย
สบายอกสบายใจอิ่มท้องกันไปนะคะ
สำหรับพื้นที่ระแวกนี้จริงแล้วเนี่ยนะก็จะมีร้านลาบปลาเพี้ยอยู่หลายร้านเลยนะคะ
ตั้งแต่ทางเข้ามาถึงแบบเรียบเส้นแม่น้ำปิงอะเอาง่ายเลยโดยร้านลาบเนี่ยก็จะเรียงรายกันเป็นทิวแถว
แต่ว่าร้านนี้ที่เรานำเสนอก็คือร้านเครือวันลาบปลาหาไม่ยากคุณผู้ชมค่ะ
ขายมานานกว่าสิบปีแล้วด้วยแปลว่าต้องอร่อยจริงนะการันตีได้ถึงความเด็ดเลย
เพราะว่าถือเป็นร้านเก่าแก่และเป็นที่รู้จักของบรรดานักเปิบล่าปลาเพี้ยมาอย่างยาวนาน
บอกว่าหาไม่ยากเนี่ยเพราะว่าร้านนี้คนแน่นจริงสังเกตเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าร้านนี้แน่
คือร้านเนี่ยอาจจะดูไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากรสชาติอาหารเนี่ยอร่อยมาก
เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำนะใครไปเหนือไปเชียงใหม่ลองไปทานกันดูจะได้ส่งไลน์มาบอกดิฉันหน่อยว่ารสชาติของลาบปลาพีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ปลาเพี้ยนี่ก็น่าทานกันคุณผู้ชมไลน์มาชวนน้องใบตองให้ไปกินกุ้งเผา

เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งสถานที่

โอ้โหเป็นร้านอาหารที่บอกเลยว่าสุดยอดมาก

น้องใบตองอย่าเพิ่งงอนดูบรรยากาศไปแล้ว

จะได้ดูว่าความอร่อยของร้านนี้มันสุดยอดขนาดไหน
กับร้านบ้านดาวล้อมเดือน

ในช่วงของตลอดกิน
นับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power คุณผู้ชมครับ
ตลอดกินวันนี้กำลังเดินทางกันไปเลยนะครับ
ไปพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผม

ไปร้านร้านนี้อยู่แถวตลิ่งชัน

โอ้โหร้านนี้อาหารอร่อยบรรยากาศดี
และที่สำคัญมาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้
ผมเซ็ตแผนที่เอาไว้เป็นที่เรียบร้อย
จะนำทางผมไปยังที่ร้านร้านนี้ได้อย่างถูกต้อง

เอาล่ะเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ที่ร้านบ้านดาวล้อมเดือนครับ
แล้วตอนนี้อยู่ข้างผมแล้วด้วยผู้จัดการร้านนะครับ

มาร่วมรายการกับเราในช่วงของตลอดกิน
แต่ก่อนอื่นครับช่วยบอกหน่อยแล้วกันว่าร้านของเราเนี่ยก่อตั้งมากี่ปีแล้ว
แล้วก็สไตล์ร้านอาหารของเราเนี่ยเป็นแบบไหนครับ
ร้านของเราก่อตั้งมาเปิดมา สิบสอง ปีแล้วครับผม

โอ้โหมีหลายแนวทั้งไทยจีนฝรั่งก็มี

เลือกไม่ถูกเลยครับพี่ประสิทธิ์จะทานอะไรก่อนดี
ทานเป็น กุ้งทอดครีมสลัดผลไม้ดีกว่าครับตัวนี้ครับ
นี่ใช่ไหมกุ้งทอดครีมสลัดนะครับ

เอาล่ะไปเมนูต่อไปบ้างดีกว่า

ยำถั่วพูกุ้งสดครับ

เราควรทานอะไรก่อนต่อดีครับเนี่ย

มันร็อกได้หรือยังไง

หนังกรอบจริงแล้วก็เนื้อไม่เหนียวเลย

เอาล่ะคุณผู้ชมครับผ่านไปแล้วหลายเมนู

เป็นปลาเก๋าครับผมปลาเก๋าต้มเผือกหม้อ
เก๋าต้มเผือกหม้อไฟ
ปลาเก๋าต้มเผือกครับคุณผู้ชมครับ
เนื้อปลาสดมาก แล้วก็หวานมากด้วย

ปลาช่อนชาววังครับผมอันนี้ครับ
จะเข้าปากแล้วปลาช่อนชาววัง

ทานไปครบทุกเมนูแล้ว
ต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูจริง
ครับคุณผู้ชมดูอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าน้ำลายสอแล้วล่ะครับ
อยากจะมาที่ร้านอยากจะโทรมาสอบถาม
หรือว่าโทรมาจองที่นั่งก่อน
ครับผมก็ เบอร์ ศูนย์สอง ครับผม สี่สี่แปด หกห หมายเลขโทรศัพท์ครับ

พี่ประสิทธิ์เขาบอกว่านี่ถ้าคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้
แล้วบอกว่า ดู รายการตลอดข่าวของเราแล้วมาจาก รายการ ตลอด ข่าว

โอ้โหใจดีจริงเดี๋ยวผมขอบคุณแทนคุณผู้ชมนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ประพิษนะครับ

ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสความอร่อย
ที่ร้านไหนกับอาหารอะไรติดตามกันได้นะครับ
เดี๋ยวจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ

ขอติดรถคุณชนะไปด้วยได้ไหมนั่งกระบะก็ยังดี
รถคันนี้นี่นำความอร่อยมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะ
ต้นส่งมาคุณชนะระวังพุงแตก ไม่ทันครับ
กินคนเดียวอีกแล้วจิตใจคุณทำด้วยอะไร
เอาแต่พูดถึงร้านของพี่กันหน่อยนะครับ
ร้านเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะพาครอบครัวเนี่ย
ทานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะ

สักครู่เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไปให้แล้วนะคะ
แนะนำร้านอาหารเด็ดกันมาได้เช่นเดียวกัน

อยากได้เสื้อตลอดข่าว อ้าว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรอชมตลอดข่าว

ใบ้ให้นิดนึงแล้วกันเก้าโมงเช้านะคะ
ติดตามกันเอาไว้ถ้าเกิดใครอยากได้เสื้อตลอดข่าวนะจ๊ะ

แจกแต่รอยยิ้มแห้ง